คุณผู้ชมครับเรื่องราวของกระแสความเชื่อสายมูเตลูเครื่องรางของขลังกำลังมาแรงนะครับ
ทำให้เครื่องรางเหล่านี้แหละครับกำลังเป็นที่นิยมแล้วก็มีคนเนี่ย
ผลิตออกมาขายให้กับประชาชนเป็นจำนวนมากแต่มีคำถามแบบนี้ถ้าไม่ได้ผล
ถ้าเป็นการโฆษณาเกินจริงเราสามารถเอาผิดได้หรือไม่
ติดตามพร้อมกันในเช้านี้ต้องรู้ครับ
เรื่องแรกที่ต้องรู้กันกับเรื่องของเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่าง
ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับคุณผู้ชมธุรกิจเหล่านี้กำลังเติบโตเป็นที่นิยมอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นครับเพื่อเป็นการป้องกันหรือว่าระงับยับยั้งไม่ให้ผู้บริโภคนั้นถูกเอารัดเอาเปรียบ
เนื่องจากว่าข้อความการโฆษณานั้นยากต่อการพิสูจน์มีการอวดอ้างสรรพคุณที่มันเกินจริง
เช่นถ้าเกิดว่าเอาไปแล้วสามารถที่จะเสริมโชคลาภบารมี
ทำให้หายจากอาการเจ็บป่วยได้
ก็ทำให้ผู้บริโภคนั้นหลงเชื่อแล้วก็ได้รับความเสียหายครับ
ซึ่งก็มีการเปิดรับฟังความเห็นต่อเรื่องของร่างกฎหมายนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่ามีการรับฟังความเห็นแล้วก็จะมีการเอาเข้าไปบรรจุในกฎกระทรวง
เพื่อที่จะได้มีผลบังคับใช้กับผู้ที่กระทำสิ่งเหล่านี้กันต่อไปด้วยครับ
อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของปากท้องนะครับ
เรื่องของข้าวถุงตอนนี้เห็นบอกว่ามีการเตรียมขึ้นราคากันแล้ว
กระทบกับประชาชนน้อยที่สุดนะครับ

ทั้งให้เกษตรกรมีรายได้ดีขึ้น
แล้วก็ไม่ให้กระทบต่อประชาชนผู้บริโภค

จากเรื่องของราคาข้าวถุงมากเกินไปนะครับ
โดยกรมการค้าภายในขอความร่วมมือ

ตึงราคาไปก่อนไม่ให้ปรับขึ้นในช่วงนี้
เป็นการลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชน
แล้วผู้ประกอบการเองก็บอกว่าก็ยินดีครับที่จะให้ความร่วมมือ
แต่ว่าเงื่อนไขคือต้องรอดูสถานการณ์ต้นทุนว่า
ราคาข้าวนั้นจะปรับขึ้นมากน้อยแค่ไหน
แต่ล่าสุดหลังจากที่มีการส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบตอนนี้
ราคาข้าวถุงยังไม่ได้มีการปรับขึ้น
แล้วก็ยังทรงตัวอยู่เมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้ครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องรู้เหมือนกันคือเรื่องของผู้ใหญ่ครับ
คณะกรรมการตอนนี้เป็นคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพ
หรือว่าสปสชก็ได้มีการบรรจุเรื่องของผ้าอ้อมผู้ใหญ่
และแผ่นรองทรัพย์เป็นสิทธิประโยชน์บริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค
ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติตั้งแต่วันที่ สอง พฤษภาคม สองพัน
ภายใต้กองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นนะครับ
แต่ว่าด้วยข้อจำกัดด้านกฎหมายทำให้ที่ผ่านมานั้นการดำเนินการทำได้เฉพาะกลุ่มที่มีสิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาท
จนกระทั่งคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะครับ
ก็ยืนยันหลักเกณฑ์ต่างรองรับเรียบร้อยแล้ว
ทำให้อบทก็สามารถจ่ายผ้าอ้อมและแผ่นรองทรัพย์ให้กับผู้ป่วยให้ครอบคลุมมากขึ้น
โดยรับได้ไม่เกินสามชิ้นต่อวัน
ลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขใกล้บ้านคุณผู้ชมนะครับ